เงิน แม่เอาแป้งไป
ขอพรลูก
เห็นแล้วค่ะ

เห็นเลขแล้วใช่ไหม เลยอะ เจ้า เห็นแล้ว พรไข่พรมันขอพรไข่พรมันเดี๋ยวนะ แม่ก็ทำถูกแม่นะ ก็คือแล้วแม่ถูก
พี่เอามีถูกส่งมาเลยเจ้า เจ้า ที่เขาซื้อไว้แล้ว
เจ้าส่งมาเลย เลย
มาดูไป ถูก
ยัง มัน เลี้ยง ทัน เล่นละ
เนี่ยหนึ่งหกเก้า

เขียนเลยเจ้าเขียนเลย เดี๋ยว

จากที่นี่

จากนี้

พัดแป้งอะ